ยวมานะคะแต่ไปเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ไปคู่กันนะคะ
เอาน้องหมาไปด้วยพิษกับมาลีค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่เราจะให้ดูเนี่ยไม่ได้ดูน้องหมาไปเที่ยวทะเลนะ
ไปดูงานอีเวนต์เมื่อวานนะคะต้องบอกว่าป่วนจริงค่ะ

แล้วหมาเจอหมาคุณผู้ชมมันไม่อยู่กับที่ดิสิคะนี่
นี่คือน้องไฟเดย์ไงที่เรารายงานข่าวตัวจริงเธออายุ สิบเอ็ด เดือนยังไม่ถึงปีหนึ่ง
หนักไปสามสิบห้ากิโลค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยค่ะก็คือพีชต้องโชว์ skill อะไรรู้ไหมคะ อะไรคะ
อุ้มน้องหมาโชว์นี่เธอหนักมาก

เอ็นดูจริงนะคะงานนี้จริงมารีมาด้วย

แต่ว่าเขาขอพี่นักข่าวว่าอย่าถ่ายหนูเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็มาถามหนุ่มพิษละกันก็คือวาเลนไทยก็อย่างที่บอกไปเรียบง่ายมากนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยค่ะน้องหมานี่แหละค่ะ
เป็นคิวปิดคอยเชื่อมใจให้พีชมาเรียนรักกัน
ตอนนี้นะคือเจ้าไฟแดงเนี่ยไปอยู่กับมารีแล้วนะ

ก็คือการสูญเสียคุณพ่อด้วยโรคหัวใจตีบนะคะเมื่อปลายปีที่แล้ว
หลังจากที่เก็บศพไว้ครบหกเดือนตามความตั้งใจของครอบครัวค่ะ
เมื่อเร็วนี้ค่ะก็ได้ทำพิธีชาปนกิจส่งพ่อสู่สวรรค์แล้วค่ะ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์หนุ่มพิษกาชัยหน่อยค่ะ
อยู่ดีวันหนึ่งผมกลับมาบ้านตอนบ่ายแม่โทรมา
แล้วก็บอกว่ารีบกลับบ้านมาหน่อย

ผมว่าเมื่อวานยังคุยกันกันอยู่เลย
แล้วผมเป็นคนไปพลิกตัวพ่อแล้วปั๊มเองอะไรอย่างนี้

สุดท้ายก็ไปชนะสูตรก็บอกว่า

ก็ วิวเหมือนกัน
ตอนที่เก็บพ่ออยู่ห้าหกเดือนเนี่ยเหมือน

ก็เสียใจก็ยังเสียใจอยู่เสมอ
คิดถึงเสมอแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ก็คุ้นแหละครับเพราะว่า มารีก็เห็นมาตั้งแต่เล็กๆ
เหมือนเขาจะเห็นผมเป็นเป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าฝูง ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ

ที่เลยโอ้นะคะน่ารักจริงค่ะ